ตามความคืบหน้าคดียิงกันเสียชีวิตที่สุราธานี
ผมก็ไปบอกสุโขทัย ปนกันหลายจังหวัดช่วงนี้นะครับ
คดีนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่สุราชธานีนะครับท่านผู้ชมครับภาพจากกล้องวงจรปิด
จับภาพพฤติกรรมของคนก่อเหตุเอาไว้ได้อย่างชัดเจน
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น โดย ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เป็นคนร้ายเนี่ยมีอยู่สี่คนด้วยกัน
เช้ามืดวันที่สามมกราคมนะฮะกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพคนร้ายเป็นผู้ชายสี่คนขับรถกระบะอีซูซูสี่ประตู
อยู่ที่หน้าสำนักงานเทศบาลนครสุราชธานีฝั่งตรงข้ามร้านอาหารแห่งหนึ่ง
แล้วก็เดินลงไปหาวัยรุ่นสองคนนะครับผู้ชายสองคนที่ขี่จักรยานยนต์มานะครับ
มีเรื่องทะเลาะวิวาดกันนะหลังจากที่นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ในร้านที่เป็นสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
แล้วกาดเนี่ยห้ามเอาไว้พอออกมาข้างนอกขับรถกระบะมาสี่คน
คันนี้นะฮะขับไปตามทางแล้วเอ้าไปเจอคู่อริสองคนที่มีเรื่องกันในร้าน
ชกต่อยกันแล้วกาดเอามาห้ามเนี่ยนะ เขาก็เลย เลี้ยวรถกลับมานะครับ
แล้วก็มายิงเขาจนตายสองศพนะครับผู้ที่เสียชีวิตชื่อว่านายอดินันด้วงเพชรอายุยี่สิบเจ็ดปี
และนายสุขสรรค์กำเนิดพิลาอายุยี่สิบสองปีนะครับ โดยรถจักรยานยนต์ที่ขี่ไปเนี่ย
ขี่ไปตามถนนชนเกษมตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดสุราชธานี
พอเลยสี่แยกการุณราชไปเล็กน้อยไปจอดรถอยู่ข้างทาง
กลุ่มคนร้ายขับรถกระบะผ่านไปแล้วนะ แล้วกลับรถมาจอดอยู่ฝั่งตรงข้าม
ก่อนจะลงไปแล้วใช้ปืนจ่อยิงที่ใต้กกหูซ้ายของนายอดินันต์หนึ่งนัด
ยิงที่เข้าใต้ตาด้านซ้ายของนายสุขสรรค์หนึ่งนัดเสียชีวิตคาที่ทั้งคู่นะครับ
ก็ยังมีกระสุนปืนขนาดเก้ามมที่ตกอยู่อีกสองนัดนะฮะ
ที่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุเนี่ยครับ ภาพชัดเจนหมดนะครับ
สารจังหวัดสุราธานีออกหมายจับผู้ก่อเหตุเอาไว้สี่คนเพราะว่าเห็นใบหน้าชัดเจนนะครับ
คือนายบุญยฤทธิ์ธรรมโชธ หรือว่านายยอดอายุสามสิบปีนะครับ
มีนายวงธวัฒน์คงทองอายุยี่สิบห้าปีนายจิรายุทธ์ดำสอนอายุยี่สิบปี
แล้วก็เยาวชนชายอีกคนนึงอายุสิบแปดปีนะครับ
ถูกออกหมายจับข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
และร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตรวมทั้งเรื่องของการพกพาอาวุธปืนด้วยนะครับ
ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบเจอรถกระบะอีซูซู
สีบรอนเงินสี่ประตูคันที่ทั้งสี่คนขับไปแล้วก็ก่อเหตุเนี่ยนะ
จอดทิ้งไว้ที่บ้านญาติของนายบุญยฤทธิ์หรือว่านายยอดหนึ่งในสี่ผู้ต้องหา
ในพื้นที่ตำบลป่าร่อนอำเภอกาญจนดิต
ก็ประสานตำรวจท้องที่ในการเร่งติดตามจับกลุ่มตัวนะครับ
แล้วก็มีญาติเนี่ยเขาก็ติดต่อมาทางตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวจะพามามอบตัวแต่ไม่ยอมบอกว่าจะเป็นตอนไหนอะไรยังไง
เพราะกลัวว่าจะถูกชาวบ้านรุมประชาธรรมอันนี้ทางพลตำรวจรีอภิชาติบุญศรีโรธ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีเปิดเผยเอาไว้นะ
เดี๋ยวมามอบตัวแล้วให้การว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าล่าสุดเพิ่งมามอบตัวเมื่อช่วงเย็นนะฮะ
แต่ว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งสองศพนะครับ
วันนี้ได้เดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลสุราชธานี
เพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนะครับ
ครอบครัวของนายสุขสรรค์กำเนิดพิลาชื่อเล่นชื่อซีเกมส์อายุยี่สิบสองปีนะครับ
นำศพของนายสุขสรรค์ไปตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดสารวนาราม
หรือว่าวัดท่าเพชรตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองสุราชธานี
จะชาปนกิจศพวันจันทร์ที่เจ็ดมกราคมนะครับ
พ่อของนายสุขสรรค์บอกว่าคืนวันเกิดเหตุลูกชายมาขอออกไปสังสรรค์ปีใหม่กับเพื่อน
แล้วก็ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตซึ่งผู้เสียชีวิตเป็นลูกชายคนโต
มีพี่น้องกันอยู่สองคนกำลังจะศึกษาต่อที่สถาบันศึกษาแห่งหนึ่ง
แต่ว่า เลือกเรียนช่วงพิเศษในวันเสาร์อาทิตย์จะได้มีเวลามาช่วยงานพ่อแม่
วางอนาคตไว้จะให้ลูกมาดูแลกิจการรถเครนรถยกของครอบครัวนะ
พอมาเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้นก็รู้สึกเสียใจมาก
ตอนสี่ทุ่มครึ่งยังนั่งอยู่ที่บ้าน แต่ออกไปเห็นว่าประมาณเที่ยงคืนนะครับ
เพื่อนโทรมาชวนเห็นว่าไม่ได้กินปีใหม่เห็นว่า ไปสังสรรค์ปีใหม่กัน
ข่าวอีกทีก็ตีห้าครับเพื่อนก็โทรมาบอก
เพื่อนฝูงที่ว่าทำงานด้านก่อสร้างเขาก็เสียดายอยู่ครับเขาเสียดาย

ยังนั่งอยู่ที่บ้านอยู่เลยใช่ค่ะ

คืนที่สองแล้วเช้ามืดก็เป็นสามมกราคมแล้ว

โดยพ่อของ

บอกว่าถ้าตำรวจจับตัว

ไม่ต้องให้มาขอขมาศพลูกชายเลยนะ

ขอให้ชดใช้กรรมตามกระบวนการ

เมื่อ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ที่สำนักงานตำรวจภูทร

ญาติของผู้ต้องหาทั้งสี่คน

นายบุญยฤทธิ์ธรรมโชธอายุ๓๐

อายุยี่สิบสี่นายจิรายุทธ์คำสอน

ข่าวล่าสุดเนี่ยบอกว่าอายุสิบเจ็ดนะครับ

พลตมตรีอภิชาติบุญศรีโรธ

ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นเนี่ยนะ

ผู้บังคับการตำรวจภูทร

ต้องหาทั้งหมดทั้งสี่
คนให้การปฏิเสธฮะแต่เจ้าหน้าที่

จากรถที่เกิดเหตุแล้วก็
เชื่อว่ากลุ่มผู้ต้องหายืน

กลุ่มผู้ต้องหามีพฤติกรรมในการหลบหนี

จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะผู้เสีย
ชีวิตทั้งสองศพนะครับจากแนว
ทางการสืบสวนสอบสวนนะครับตำรวจ

จรปิดที่เจ้าหน้าที่มีเนี่ย
ชัดเจนว่าก่อนเกิดเหตุกลุ่มผู้ต้องหาไป

แห่งหนึ่งในตัวเมืองสุราชธานี

ของผู้ตายถึงขั้นชกต่อยกันแต่

กันไว้แล้วก็แยกย้ายกันไป
หลังจากนั้นก็ขับรถออกไป

นะก็เลี้ยวรถกลับมา

ไป แต่ปฏิเสธ ขอไปให้การใน โอ้โห

จนแบบเนี้ยนะคะ ก็เนี่ย

หมดเลยปฏิเสธทุกอย่างเลย